ก็เอาจริงก็คือเรื่องของเรือดำน้ำ

เดี๋ยวก็ดูนะมันจะมีการนำเข้ามาวันจันทร์

ฉันก็เพื่อนฉันเป็นสอสอเยอะแยะเธอ นั่นไงเห็นไหมล่ะ เรือดำน้ำ

ก็ตอนแรกคือเอาจริงถ้าไม่ซื้อก็ผิด

เราก็ถามแบบคนชาวบ้านของเราโง่
แล้วสมมุติเราโยกยกมาเป็นสาธารณสุขได้ไหม

คราวนี้คือทหารเรือน่ะก็ต้องเสนอเข้าไป

คือเรื่องของเรื่องคือทางทหารเรือ
เขาก็บอกว่าถ้าซื้อลำที่หนึ่งแล้ว
มันจะต้องมีลำที่สองลำที่สาม

หลังจากที่แบบว่าไม่ใช่ซื้อเรือดำน้ำมาปุ๊บ

ก็อีกเป็นหมื่นล้านซึ่งงบอันเนี้ย
อีกสองหมื่นกว่าล้านฮะสองหมื่นสองพันห้าร้อยล้าน

ทำบทว่าเราควรจะซื้อเรือดำน้ำ

นะฮะให้รู้สึกจะโหวตทางทวิตเตอร์
คุณคิดว่าไทยควรเดินหน้าซื้อเรือดำน้ำสองลำหรือไม่

เพราะฉะนั้นลำที่สองลำที่สามมันจะต้องตามมา

ว่าคุณคิดว่าไทยควรเดินซื้อเรือดำน้ำสองลำหรือไม่

ปรากฏว่าเอาเธอเดินหน้าซื้อต่อเนี่ย
แล้วก็ยกเลิกแผนซื้อเนี่ย

หกเปอร์เซ็นต์ อันนี้แหละ ค่ะ
วันนี้เราก็จะเห็นทีท่าของสอสอฝ่ายรัฐบาล
เริ่มจากฝ่ายค้านเนี่ยเขาไม่เอาละ
ยังไงเขาก็คว่ำเขาบอกว่ายังไงเขาก็คว่ำ
คนแรกที่ออกมาพูดว่าไม่เอาเลยก็คือคุณธรรมนัฐ
คุณธรรมนัฐเนี่ยออกมาพูดเลยว่าไม่เอาแล้วล่ะ
ซึ่งก็มีการพูดว่าถ้าสมมุติเราไม่ซื้อเรือดำน้ำเนี่ย
เราจะสามารถฉีดวัคซีนได้คนละ สามจุดสาม โดส

ว่าเราสามารถนำมาฉีดวัคซีนให้คนไทยเนี่ย สามจุดสาม
ก็คือคนละ สามจุดสาม เข็มเอาง่าย
เราสามารถฉีดวัคซีนได้หกสิบเอ็ดล้านคน
นะฮะเฉลี่ยนี่เขาเข็มมาร้อยแปดสิบสองบาทสองร้อยแปดสิบสองบาทนะฮะ
เราสามารถตรวจได้หกสิบสี่ล้านคนอันนี้เฉลี่ยตอนราคาสูงด้วยสามร้อยห้าสิบบาทด้วยนะครับ
ก็จะได้๑๕๐ล้านชุด นะฮะ
แล้วก็เครื่องวัดออกซิเจนปลายนิ้วที่ตอนนี้เขาบอกเราจำเป็นจะต้องวัดกันเนี่ย
ทุกวันนี้มันตกอยู่ที่พี่เช็คล่าสุดมันพันสองแล้ว
เครื่องวัดออกซิเจนแต่นี่เขาตีพันเดียวก็จะได้ประมาณยี่สิบสองล้านเครื่อง
อันนี้กับปรากฏว่าเรื่องนี้เราก็จะเห็น
หลายคนออกมาพูดคุณธรรมนัฐรัฐมนตรีช่วยเกษตรเป็นคนแรก
เพราะเขาเป็นเลขาธิการพรรคพลังประชารัฐ
เขาก็ออกมาพูดเลยว่าโอเคล่ะเขาขอคัดค้านการที่จะแบบว่าซื้อเรือดำน้ำ
ก็แสดงว่าพักพลังประชารัฐเองก็คัดค้านในการซื้อเรือดำน้ำนะฮะ
เขาชนแบบว่าเดินเดินชนเต็มที่แล้วล่ะ

พูดวันนี้เอง คุณแม่พูดแต่วันศุกร์นะเรื่องซื้อเรือดำน้ำเนี่ย ฮะ
เพื่อนฉันก็เป็นสอสอเยอะเนอะเล่าให้ฟังตั้งแต่วันศุกร์
บอกว่าเดี๋ยวค่อยดูนะมันจะมีแบบว่ามันจะมีเรื่องเรือดำน้ำเข้ามานะมดดำอะไรอย่างเงี้ยนึกออกป่ะ มีอื่นมีไหมอะคุณแม่
ก็มีเครื่องบินอีกลำนึงไง เครื่องบินไร้คนขับแต่นั้นสี่พันกว่าล้าน อุ้ยเอามี อุ้ย
จะมาเร็วๆนี้เหรอ ก็เขาบอกเข้าวันนี้เข้าวาระพร้อมกันน่ะ อุ้ย แต่ เราไม่ได้ยินเรื่องนะอันนี้นะ อันนี้ เรือดำ น้ำก่อนถูกไหมแม่เรือดำ น้ำก่อนแล้วตอนนี้อะลองดูเปิดดูในไทยรัฐแองจี้
เดี๋ยวจะต้องมีเครื่องบินไร้คนขับอีกหนึ่งอีกลำ คือเอาง่ายๆไอ้สองหมื่นสองพันล้านกระแสสังคมโจมตีอย่างหนักถึงความไม่เหมาะสม
กองทัพเรือเขายอมถอยฮะแล้วก็ถอนวาระการจัดซื้อออกจากที่ประชุมนะครับ
เมื่อเริ่มการประชุมกรรมธิการถึงวาระการพิจารณางบของกองทัพเรือเนี่ยพลเรือเอกชาติชายศรีวรขานเนี่ย
ผู้บัญชาการกองทัพเรือเนี่ยเขาแจ้งต่อที่ประชุมทันทีว่าขอถอนวาระการจัดซื้อเรือดำน้ำทั้งสองลำนี้ออกจากการพิจารณาของที่ประชุมนะฮะ
จากนั้นการประชุมจึงพิจารณางบประมาณในส่วนอื่นของกระทรวงกราโหมตามวาระปกติ
ซึ่งจริงแล้วเขาจะต้องแบบว่าผู้บังคับบัญชาสูงสุดเนี่ยจะต้องเข้าไปแถลงในห้องกรรมธิการว่าซื้อยังไงอะไรยังไง
ซึ่งตอนแรกรู้สึกเขาจะให้แค่รองรองผู้บัญชาการทหารเรือเข้าไปแถลงด้วยซ้ำไปแต่อันเนี้ยเขาก็เข้าไปปุ๊บผู้บัญชาการบอกขอถอนแล้วกัน
แต่รู้สึกว่าจะมีเครื่องบินอีกสักลำนึงนะแองจี้ใช่ไหม
เธอดูในเพจไทยมันจะต้องมีเครื่องบินอีกลำนึง
หน้าพยักหน้าบอกว่าใช่ใช่ แงกแงก ใช่ไหมคะ รู้สึกมันจะ
ต้องมีเครื่องบินอีกลำนึงนี่ไงนะครับ
หนูเสิร์ชเข้าไปมีแต่คุณหนุ่มกัญชัยแสดงความเห็นเรื่องเรือดำน้ำเนี่ย
คือเอาง่ายวันนี้สสยุทธพงศ์จรัสเสถียรซึ่งเขาเป็นสสมหาสารคามพักเพื่อไทยเนี่ย
เขาเป็นโคศกกรรมธิการวิสามัญร่างพระราชบัญญัติงบประมาณรายจ่าย สองพันห้าร้อยหกสิบห้า
ว่านอกจากกองทัพเรือมีโครงการซื้อเรือดำน้ำ
ก่อนจะสั่งถอนเรื่องไปแล้วเนี่ยล่าสุดมีโครงการหนึ่งชื่อ
อากาศยานไร้คนขับ อากาศยานไร้คนขับ
วงเงินกว่า สี่พันหนึ่งร้อย ล้านบาทนะฮะอันนี้ก็ต้องติดตามไปเพราะว่า
คุณยุทธพงศ์แสดงความคิดเห็นว่างบประมาณของกระทรวงกราโหมเนี่ย
การจัดซื้ออาวุธยุทธโปรกรณ์เนี่ยที่ไม่จำเป็นควรตัดทิ้งออกไปไหม
อันนี้ก็แค่เป็นข้อเสนอของฝ่ายค้านซึ่งเราก็ยังไม่เห็นเป็นตัวตนว่า
จะมีการจัดซื้อเครื่องบินจริงหรือเปล่า แต่เรือดำน้ำวันนี้ทุกคนสบายใจได้ว่าไม่มีแล้ว
แต่ก็เขายังมีสิทธิ์ที่นำมาเสนอในวาระงบประมาณต่อไป
เขาก็มีสิทธิ์นำมาเสนอปีหน้าได้อีกนะเพราะจริงแล้วเมื่อครั้งหนึ่ง
ตอนที่โควิดระบาดเมื่อปีที่แล้วเขานำเสนอครั้งที่หนึ่งแล้ว ก็ตกไปรอบหนึ่งแล้วถูกต้องไหมฮะ ค่ะ
คราวนี้ก็นำมาเสนอรอบสอง ภาระจำยอมแต่คราวนี้ก็เท่ากับตกไปอีกรอบหนึ่ง
ปีหน้าเขาก็อาจจะนำเสนอใหม่ได้อีกอย่างนี้ก็ต้องดูติดตามกันต่อไป
เนี่ยเขาแชร์สนั่นคำพูดหนุ่มกัญชัยสั้นแต่เห็นภาพชัด

นี่ไงเขาบอกว่าอุปกรณ์การแพทย์มีไม่ครบอุปกรณ์การลบมีไม่ขาด

เออแม่

มันจะต้องมีสองสามสี่แต่ถามว่าวิกฤตวิกฤตอย่างนี้
ไปไปไปเอาของพูดตรงไปเอายาจีนเนี่ยแหละเพราะไม่มีใครยอมไปกับฉันเลย
เฮ้ยแบบคนนอน นอนแบบ ริมริมริมทางที่แบบว่า เยอะกว่าปกติ
ไปดูสิลองขับรถไปดูแล้วป่าช้าจริง
โปรดติดตามตอนต่อไป